เกษตรกรรุ่นใหม่กันดีกว่านะคะหันมาสร้างอาชีพสร้างรายได้จากการทำข้าวเกลียบ
เป็นข้าวเกลียบเห็ดผสมงาดำอร่อยดีมีประโยชน์ด้วยค่ะ หน้าตาแบบนี้นี่แหละค่ะ
ข้าวเกลียบเห็ดงาดำนะคะเป็นของนางสาวนงลักษณ์ละอองคำ
เกษตรกรรุ่นใหม่ชาวตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคาม
ละทิ้งอาชีพพนักงานบริษัทเลย มาเข้าร่วมเป็นสมาชิกเกษตรกรรุ่นใหม่ อ๋อเหรอ
โดยเริ่มต้นจากการเพาะเห็ดก่อน เพาะเห็ดนำมาแปรรูปหลายอย่างเลยคุณ ครับ
มาจนถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปแบบจริงจังแบบนี้ก็คือข้าวเกลียบเห็ดนั่นเองนะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในของกินเล่นที่แบบเพลินกินหมดถุงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ขอกินก็ไม่แบ่งเดี๋ยวไม่อิ่มนะคะก็เป็นการสร้างจุดเด่นจุดขาย
ก็คือแปรรูปข้าวเกลียบเห็ดที่มีส่วนผสมงาดำด้วยออกมาสู่ตลาด
เพื่อเอาใจคนที่รักสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ประเภทของเห็ดเนี่ยคุณ
เขาก็มีหลากหลายประเภทถูกไหมแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการเพิ่มช่องทางการถนอมอาหาร
ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยอันนี้คือเขาใช้เห็ดนางฟ้านะคะเอามาต้มให้สุก
พอต้มสุกแล้วเอามาปั่นอีกทีนึงให้มันละเอียดปั่นเสร็จก็ไปผสมกับแป้งมันน้ำตาลเกลือพริกไทยป่นงาดำ
เนี่ยค่ะแล้วก็นวดเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ใส่ในอัตราส่วนเท่าเทียมกันนะคะ
อย่างที่เขาบอกตามสูตรนวดประมาณสามสิบนาทีหลังจากนั้นก็คลึงให้เป็นแท่ง
นึ่งให้สุกโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นลักษณะคล้ายหมูยอนะ ค่ะ
แทงแบบนี้นะนึ่งเสร็จพักให้เย็นค่ะแล้วก็เก็บในตู้เย็น
ยังยังไม่หมดพอเก็บในตู้เย็นออกมาเป็นแบบนี้ก็เอามาฝานมาหั่นเป็นแผ่นบาง
และก็ยังไม่หมดนำไปตากแดด

ใช่ตากแดดให้แห้งด้วยโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์
เพื่อที่จะให้แผ่นข้าวเกลียบมันมีความสะอาดไงฮะแล้วก็ปลอดภัยด้วย
พอข้าวเกลียบแห้งดีแล้วนั่นแหละค่ะคุณ

เอาไปทอดรับประทานกันได้ต้องไปทอดในไฟกลางนะคะ
พอข้าวเกลียบเริ่มจะพองตัวเสมอการตักขึ้นมาเสด็จน้ำมัน
แล้วก็อบด้วยเครื่องอบเพื่อรีดน้ำมันออกอีกทีนึง

ตอนละเอียดมากจริงนะคะ
คือนอกจากมันไม่เหม็นหืนแล้วเนี่ยนะ
มันจะเป็นการยืดอายุให้เก็บรักษาได้นานมากยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วก็ค่อยนำมาบรรจุใส่ถุง
รวมกับน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรรสเด็ดค่ะ
ราคาขายโหคุณเห็นขั้นตอนการทำยุ่งยากขนาดนี้

โอ้โหทั้งหมดนี้นะคะทำเองทุกขั้นตอนเลย
แล้วก็รายได้ต่อเดือนไม่น้อยเลยนะคะ

ปีหนึ่งก็ประมาณแสนนึงอะค่ะคุณ
มิน่าล่ะถึงยอมทิ้งอาชีพหลักมาทำอาชีพเสริมนี่เลยนะ

ใจเย็น
เดี๋ยวคุณมีอะไรทำอย่างเขาก่อนหรือยัง
ผมยังไม่ไปทำอย่างนี้ไม่ได้ ก่อน
ต้องไปเออต้องไปเรียนรู้ก่อน
น้องใบตองจะหาอาชีพใหม่ให้ผมตลอดเลย

ผิดบ่อย ผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า

เขาก็มีแนวทางในการแบบสร้างอาชีพที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใครมีไอเดียดีเด็ดก็เอามาแชร์กันได้เหมือนกันนะ